กับพิธีกรแชร์ข่าวสาวสตรองคุณแพทย์นับประพา

ก็คือไปเที่ยวแฮปปี้มีความสุขมาก

ฉันก็ต้องถามคุณแพทย์คว้าตัวมาสัมภาษณ์

สดร้อนหลังจากไปเที่ยวมาค่ะ
แฮปปี้จากตอนแรกก่อนไปคือป่วยหนักมาก
ไข้สามสิบเก้ากว่าเราคิดว่าเราแย่แล้ว
เราน่าอาจจะได้แบบลูกต้องอยู่ในโรงแรมอย่างเดียว

ไม่มีใดที่จะเกี่ยวข้องกับหมอเลย